คนร้ายเข้าไปขโมยบ้านขโมยของที่บ้านหลังนี้
แต่คุณผู้ชมฟังให้ดีถ้ามันเกิดขึ้นจริงอันตรายมาก
คนในบ้านเขาอยู่กันเจ็ดคนแล้วเขาก็มีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย
เขาบอกว่าเขาน่าจะถูกคนร้ายลมยาสลบ
เข้าไปในบ้านทำให้ทุกคนหลับสนิททั้งหมด
แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงทั้งแมวทั้งนก

กลัวแล้วทุกคนไม่รู้เลยว่าคนร้ายเข้าไปขโมยของตอนไหน
ศูนย์ทรัพย์สินไปครึ่งล้าน

นะฮะนี่คือเป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นแบ่งเป็นห้องเช่าเป็นล็อกแบบนี้นะ
คือที่ชั้นหนึ่งเนี่ยนะฮะในแดงศรีสว่างอายุหกสิบสามปีอาชีพขับรถรับจ้าง
ลูกสาวนะฮะอายุสามสิบแปดชื่อว่าคุณมารินีก็อยู่กัน
ทีนี้กลางดึกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายนเขาบอกว่าภายในห้อง
คือในห้องพักเขาอยู่กันเจ็ดคนมีผู้ป่วยติดเตียงด้วย
แล้วก็มีนกที่เลี้ยงเอาไว้มีแมวด้วยแล้วเขาบอกคืนนั้นทั้งคน
สัตว์เลี้ยงหลับสนิทไม่มีใครรู้สึกตัวเลยแม้กระทั่งแมวกับนก
ปกติจะเป็นคนรู้สึกตัวง่ายมีเสียงอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักก็จะตื่นขึ้นมาแล้วนะเพราะว่าจะมีผู้ป่วยติดเตียง
ก็คือแบบต้องคอยตื่นมาดูตลอด
กที่เลี้ยงไว้ก็จะเป็นนกที่ชอบส่งเสียงร้องตลอดเวลา
แมวค่อนข้างดุถ้ามีคนแปลกหน้ามันก็จะแบบขู่แล้วก็กัดเลย
แต่วันนั้นทุกคนทำไมหลับสนิท
ตื่นมาตอนตีสามก็พบว่าเอ๊ทำไมข้าวของภายในบ้านหายไปหลายรายการ
เงินสดหกพันพระเครื่องเลี่ยมทองเจ็ดองค์แหวนทองทองอีกหนึ่งบาท
ลอตเตอรี่สิบสองใบถ้านับนับดูมูลค่าก็เกือบครึ่งล้านบาท
นะฮะหลังเกิดเหตุตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
แจ้งตำรวจสพบางมดไปตรวจสอบ
แต่น่าสงสัยอย่างหนึ่งไม่พบภาพในช่วงเกิดเหตุเลยนะครับ

ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเคสเดียวกันเพราะมันโดนลมยาเหมือนกัน
ค่ะไปฟังผู้เสียหายหน่อย

คือมันจับแล้วมันมันเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเม็ดยาวเป็นไข่ปลาไปอย่างนั้นอะ
คือมันไม่มีภาพมีเห็นแต่เม็ดเล็กๆเล็กๆเรียงยาว

คนร้ายที่เอาไปเนี่ยอาจจะไปลบข้อมูล ใช่
ใช่คือผมก็คิดคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นถ้าถ้าคนเป็น
เขามีเวลาถึงขั้นกับลมยาคนในบ้านรอให้หลับก่อนแม้กระทั่งแมวกับนกด้วย
ในการไปค้นข้าวของต่างนานามันต้องใช้เวลาพอสมควร
หลังเกิดเหตุช่วงกลางดึกเขาบอกว่าเขาบอกได้ยินเสียงคนมาเดินอยู่หน้า
คือได้ยินเสียงคนเดินอยู่หน้าบ้านสองครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยมันมีเสียงสัญญาการขโมยขึ้นมาเขาก็เลยออกไปดู
แล้วก็เห็นคนวิ่งแล้วคาดว่าเป็นคนร้ายแหละ
อีกครั้งหนึ่งมีเสียงสัญญาการขโมยดังอีกแต่พอออกไปดูก็ไม่เจอใคร
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคนร้ายก่อเหตุแบบนี้อยากให้ตำรวจติดตาม
คนร้ายดำเนินคดีให้ได้เพราะทุกวันนี้ก็ยอมรับว่าหวาดภาวะ
ไม่รู้เขาจะไปรมยาอีกเมื่อไหร่จะย้อนกลับมาก่อเหตุ

ก็ฝากเตือนชาวบ้านระวังอันตรายลักษณะแบบนี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนร้ายมันใช้วิธีการรมยาแบบนี้

ใช่ฝากตำรวจฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
จับตัวให้ได้นะคะเพราะว่าอันตรายจริง